สวัสดีครับ ติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจ ที่จะทำให้คุณหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผมธีรวัฒน์อัธนานะครับ
พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้แหละครับ วันนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปสตูดิโอไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็นั่งมาบนรถมินิบัสครับ นี่เป็นรถมินิบัสของเอกชนที่นำร่องมาก่อนที่ภาครัฐเนี่ยจะนำมินิบัสมาใช้แทนรถตู้โดยสาร ประมาณช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปนะครับ
มานั่งดูก่อนเลยว่าตกลงแล้วสะดวกจริงไหมสบายจริงหรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นนะครับ
กว้างขวางครับแล้วก็เข่าไม่ติดข้างหน้าด้วยที่สำคัญคือจะปลอดภัยขนาดไหน
เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราจะไปดูกันต่อด้านล่างของรถครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมลงมาจากมินิบัสนะครับ
ซึ่งรถมินิบัสคันนี้หรือไมโครบัสหรือเป็นรถโดยสารขนาดเล็กนั้น
ของบริษัทศรีราชาทัวร์ครับเป็นเอกชนรายแรกของไทย
ที่ให้บริการมินิบัสแบบนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาให้บริการไปแล้ว
คนนั่งก็บอกว่าประทับใจบางคนถึงกับเอ่ยปากบอกเลยนะครับ
ว่าถูกใจกว่านั่งรถตู้ซะด้วยซ้ำเดี๋ยวไปติดตามรายงานจากคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
วันนี้เจาะจงที่จะซื้อตั๋วรถมินิบัสของบริษัทศรีราชาทัวร์
เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางค่ะ ราคาตั๋ว หนึ่งร้อย บาท เดินทางได้ตลอดสาย
ความรู้สึกการโดยสารรถมินิบัสรู้สึกสบายกว่ารถตู้ค่ะ
ภายในมี ยี่สิบสอง ที่นั่งไม่รวม
ขับ หัวเข่าไม่ชนกับพนักพิงด้านหน้า
พนักงานขับรถทำความเร็วราว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มอเตอร์เวย์จากเอกมัยไปยังศรีราชา
ที่การจราจรช่วงเช้าค่อนข้างจะคล่องตัว
พนักงานขับรถมินิบัสบอกกับเราว่า
ช่วงนี้ผู้โดยสารเลือกแบบจำเพาะเจาะจง
เพราะหากเป็นรถมินิบัสตัวจะขายได้ง่ายกว่า
และลูกค้าเลือกที่จะโดยสารมากกว่ารถตู้ค่ะ
คนน่ะเรียกขึ้นมินิบัสนะครับผม
จะขึ้นมินิบัสแล้ว บางทีเจอคิวรถตู้เนี่ยเขาก็ขอ

สำหรับบางคนก็ขึ้นรถตู้ก็ได้รถมินิบัสก็ได้
บางคนแต่บางคนเขาก็จะรอขึ้นมินิบัสอะไรอย่างเงี้ยครับผม

ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายเป็นส่วนตัว
อีกทั้งรู้สึกปลอดภัยกว่าการนั่งรถตู้
ค่ะมันมันใส่ เวลาเรามีของมาเยอะๆก็ใส่ได้เยอะนะคะ
ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยค่ะแต่มันก็ส่วนหนึ่งก็ดีดีกว่าเก่าค่ะ ค่ะ
ความกว้างความอะไรของรถความใหญ่ขึ้น
ก็รู้สึกว่าถ้าเอามาแทนรถตู้มันก็จะดีกว่านะ
ความปลอดภัยความแออัดอะไรเงี้ยความคล่องตัวดีกว่ารถตู้อะค่ะ
คือถ้าเลือกได้นะถ้ามินิบัสมาแทนรถตู้พี่ไม่เอาอะ
ขอเป็นรถบัสกับรถมินิบัสเนี่ยค่ะ

คือมันไม่ดีอะ คือหนึ่งความเร็วก็คุมไม่ได้อะไรบางทีแบบ
พอมันเกิดแล้วมันมันไม่คุ้มนะ

พี่พี่ก็มองว่ามินิบัสมันดีกว่า
เจ้าของศรีราชาทัวร์บอกว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำมินิบัสมาบริการผู้โดยสาร
ปัจจุบันเป็นปีที่ เจ็ด ของการให้บริการมีทั้งหมด สิบห้า คันค่ะ
ที่นำมาใช้เพราะมองว่าสามารถจุคนได้มากกว่ารถตู้
และเมื่อรัฐมีนโยบายที่จะปรับเปลี่ยนให้มินิบัสมาแทนที่รถตู้โดยสาร
ก็จะเตรียมสั่งมินิบัสเพิ่ม เนื่องจากรถตู้โดยสารจะหมดสัญญาในปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แสดงว่าปี หกสอง นี้เราก็จะมีแค่มินิบัสกับตัวรถบัส

ตอนนี้ก็ดูว่าท่าทีทางภาครัฐที่เอาจริงก็ เราก็ต่อเตรียมสั่งคัสซีไปแล้ว
และอนาคตมองว่าผู้ประกอบการรายย่อยจะล้มหายตายจาก

เนื่องจากรถมินิบัสมีค่าบำรุงรักษาแพงกว่ารถตู้
และหากเปรียบเทียบราคาโดยประมาณ
รถตู้สองคันจะเทียบเท่ากับมูลค่าของรถมินิบัสหนึ่งคัน
และหากเพิ่มเงินอีก หนึ่ง ล้านบาท ก็จะสามารถซื้อรถบัสได้ค่ะ
แต่หากการปรับเปลี่ยนครั้งนี้มีผู้โดยสารใช้บริการมินิบัสมากพอ
ก็จะทำให้ผู้ประกอบการอยู่ได้
ทั้งยังได้เป็นการจัดระเบียบรถโดยสาร และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางด้วยค่ะ เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน